เคยได้ยินแต่น้ำลดต่อผุด
อันนี้น้ำลดรถผุดฮะ
รถผุดขึ้นมาไม่ได้มีแค่รถอะสิ
มีโครงกระดูกคนอยู่ด้วย

คุณผู้ชมคือมีสระน้ำกับมีที่นาของชาวบ้านนะ

อยู่ติดกันเขาก็สูบน้ำสูบน้ำจากสระเข้านาสูบเข้ามาเรื่อย

น้ำเริ่มแห้งแล้วเนี่ยคันนี้ผุดขึ้นมาคุณผู้ชม

สพนางรองไปตรวจสอบเหตุนี้เลยครับ
ก็เป็นกระบะมิตซูนี่แหละที่จมอยู่ในสระน้ำหนองตะไก้อำเภอนางรอง

สิงหาคมเป็นสระน้ำขนาดหนึ่งร้อยหกสิบเมตรกว้างแปดสิบเมตรลึกสิบเมตรครับ
ทะเบียนของรถเนี่ยหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าสุรินโอ้โหโครนเต็มกระบะหลัง
และที่นั่งคนขับก็เจอโครงกระดูกมนุษย์นี่คุณผู้ชมคาดซิทเบลต์อยู่ด้วยนะ

แล้วก็คาดว่าเขาเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีครับ
รถคันนี้เป็นชื่อของนายพิเชษแสวงสุขอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวสุรินทร์แต่มาเจอที่บุรีรำ
ชื่อของนายพิเชษเนี่ยเป็นผู้ครอบครองรถครับ
ซึ่งญาติเนี่ย แจ้งความไว้นะว่าคุณพิเชษแกหายไป

เท่ากับว่าหนึ่งปีห้าเดือนที่หาตัวไม่เจอครับ
ญาติก็เลยไปแจ้งที่โรงพักจอมพระจังหวัดสุรินทร์
ต่อมาเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบในรถ
รถเนี่ยเกียร์มันค้างอยู่ที่เกียร์หนึ่ง
แล้วเมื่อเมื่อตรวจสอบประวัติของนายพิเชษ
พบว่าอ๋อพิเชษเขาชอบตกปลาก็ไปตกตามสถานีต่างเปลี่ยนไปเรื่อย
ไม่ค่อยเข้าบ้านค่ำไหนนอนนั่น
แถมยังชอบดื่มสุราด้วยคุณผู้ชม
คนที่พบรถคันนี้คนแรกเนี่ยชื่อว่านายประจักษ์
อายุห้าสิบห้าปีเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย

นาข้าวที่ผมหวานไว้มันขาดน้ำ
ก็เลยเห็นว่าชาวบ้านที่มีที่นาติดกับสระน้ำอ่า
มีน้ำอยู่ในสระน้ำก็เลยเอาเครื่องสูบน้ำมา
สูบจากสระเข้าที่นาสูบมาได้ห้าวันแล้วนักข่าว
กระทั่งช่วงบ่ายน้ำในสระก็เริ่มแห้งแล้ว
เห็นวัตถุโผล่พ้นผิวน้ำมา
เหมือนจะเป็นขอบโรบาของกระบะก็เลยเอาไม้เขี่ยเขี่ยดู
น่าจะเป็นรถกระบะจริงด้วยก็เลยแจ้งตำรวจมาดูครับ
ก่อนจะพบว่ามีโครงกระดูกติดรถมาอยู่ภายใน
สันนิษฐานไว้หลายประเด็น
ทั้งฆาตกรรมอุบัติเหตุหรืออาจจะเป็นฆ่าตัวตายครับ
เดี๋ยวจะมีการชันสูตรและตรวจสอบสภาพรถ

นี่เป็นจังหวะที่นำโครงกระดูกเนี่ยออกมาจากรถแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ